เกมนั้นก็ทิ้งไม่ได้เหมือนกันซึ่งนิชโนยืนยันนะครับว่าทั้งสอง
ที่เขารับงานจะคุมทีมด้วยตัวเองครับ หลังจากที่รับตำแหน่งนะครับ
การคุมทีมควบคู่กันมันมีช่วงคาบเกี่ยวแล้วครับชุดใหญ่จะมี
ภารกิจบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับรอบที่สองของโซนเอเชียในช่วงนั้น
จะเป็นเกมที่สี่และเกมที่ห้าที่ไทยจะบุกไปเยือนมาเลเซีย
กับเวียดนามในวันที่ สิบสี่ และ สิบเก้า พฤศจิกายน
ที่การแข่งขันซีเกมนัดแรกนั้นก็คาดว่าจะเริ่มในวันที่ยี่สิบห้า
พฤศจิกายนคือมันคาบเกี่ยวจริงนะครับการซ้อมการวางแผนก็คงต้องทำควบคู่กันไป
นายพาทิตสุภพงศ์ครับ รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศ
ก็บอกว่านิชโนยืนยันนะครับว่าเขาจะเป็นคนคุมทีมด้วยตัวเองในโทรนาเมนต์ทั้งสองชุด
แม้ว่าช่วงเวลามันจะคาบเกี่ยวกันก็ตามเขาจะมอบหมายให้กับผู้ช่วยเป็นผู้ฝึกซ้อม
แล้วก็วางโปรแกรมในการฝึกซ้อมให้กับทีมชุดนี้รวมถึงเกมอุ่นเครื่องในช่วงก่อนโทรเมนต์
นิชิโนะก็สามารถที่จะมอบหมายให้กับผู้ช่วยทำงานได้เช่นเดียวกัน ประเด็นดังกล่าวนั้นไม่มีผลกระทบนะครับต่อการเตรียมทีมแน่นอนเพราะว่ากุนซือชาวญี่ปุ่นได้มีการนำเสนอรูปแบบที่พูดไปทั้งการซ้อมแล้วก็การเตรียมทีมที่ชัดเจนและเห็นภาพให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลได้เห็นแล้วครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวสำหรับคู่แข่งร่วมสายในบอลโลกรอบคัดเลือกครับซึ่งก็เป็นทีมเดียวที่อยู่นอกทวีปอาเซียนเนี่ยนะครับ
นั่นก็คือสหรัฐอรับอิมิเรตเบิร์ดฟาร์มาไว้กุญซือชาวดัชนะครับ
ก็พูดถึง บอลโลกรอบคันเลือกในกลุ่ม จี นะครับบอกว่าแม้จะอยู่ร่วมสายในทีมอาเซียนนะครับ
แม้ว่ายกให้กับเวียดนามและไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งในเวลานี้ก็ตาม
สำหรับทีมไทยนั้นฟาร์มาไว้ก็บอกนะครับว่ารู้จุดแข็งจุดอ่อนไปอย่างดี
จากว่าเคยเจอกันมาแล้วในสมัยที่เขาคุมทีมชาติซาวดีอาราเบีย
ซึ่งเอาชนะไทยได้ทั้งไปและกลับมาแล้วในบอลโลกรอบคัดเลือก
ในรอบสิบสองทีมสุดท้ายในสมัยที่แล้วนะครับ

หลังจากก่อนอันนี้นั้นเขาเคยไปเก็บตัวมาแล้วครั้งหนึ่ง

เน้นย้ำอีกครั้งโปรแกรมบอลโลกรอบคันเลือก สองพันยี่สิบสอง นะครับ
เอเชียรอบสองหรือว่ารอบสี่สิบทีม
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ
ย้ำกันก่อนเกมแรกห้ากันยายนนี้
ไทยจะเปิดบ้านเจอกับเวียดนามที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ